ดูตัวเลขของวันนี้ก่อนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด๑๙
วันนี้สบคแถลงนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านดูตรงนี้นะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย
แต่ก่อนจะไปดูตัวเลขตรงอื่นเนี่ยอยากให้ท่านดูตรงนี้ก่อน
อย่างน้อยจะได้พอใจชื้นกันขึ้นบ้าง
คือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่พันกว่า
บางวัน สองพัน กว่านะครับแต่วันนี้รักษาหาย สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย
คุณรสลินท่านผู้ชมคือคนที่หายเนี่ย
วันนี้เยอะกว่าคนที่ติดใหม่ ประมาณสักห้าร้อยได้ นะฮะ ค่ะ อ่า
นั่นหมายความว่าผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยกับผู้ป่วยรักษาหายแล้ว
ออกไปเนี่ยเออวันนี้เราหายเยอะกว่า แต่ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ ใช่
ณขณะนี้จำนวนยัง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายนะครับ
แต่ว่าหายป่วยแล้วก็สี่หมื่นกว่านะฮะสำหรับยอดรวมนะครับ
วันนี้มีผู้เสียชีวิตสิบแปดศพนะครับ ทำให้ยอด
ผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าของไทยสะสม สามร้อยสามสิบหกศพ
ด้วยกันตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไปดูตัวเลข
ของผู้ที่รักษาหายนะฮะ ตอนนี้นะครับ ที่รักษาหาย สองพันสี่ วันนี้
นะครับ แต่มีอาการหนักเนี่ย จากผู้ที่รักษาอยู่นะครับ อาการหนัก
รายต้องใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยห้าสิบหกราย
จากทั้งหมดที่อยู่ในโรงพยาบาลณขณะนี้ สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ
แน่นอนว่าตอนนี้เราต้องรอเรื่องของวัคซีนนะครับ
ต้องฉีดให้จนแบบมีภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นในประเทศนะครับ
รัฐบาลก็ตั้งเป้าหนึ่งร้อยล้านโดสจะฉีดให้ได้ภายในสิ้นปีนะครับ
วันนี้นะครับตัวเลขที่สบคได้รายงานนะครับ
วัคซีนโควิดสิบเก้าที่ฉีดกันนะครับณขณะนี้
รวมแล้วฉีดไปหนึ่งล้านหกแสนเข็มนะครับที่ฉีดไปนะฮะ
ทั้งเข็มหนึ่งเข็มที่สอง แล้ววันนี้ก็มีทยอยเพิ่มเติมเข้ามาอีก
สำหรับวัคซีนที่เราได้สั่งซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวคงทยอยมาเรื่อยนะครับ
วันนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน โคศกสบคที่แถลงเนี่ย
ได้แถลงไปยังนัยยะสำคัญเกี่ยวกับตัวเลขของกลุ่มก้อนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ค่ะ
ถ้าไปดูตัวเลขของกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลเนี่ยนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการระบาดในระลอกนี้นะครับระลอกที่สามของไทย
ติดเชื้อมากกว่าครึ่งของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศนะครับ นี่นะฮะ อืม
คือ จังหวัดต่างเนี่ย ถ้าดูสิบจังหวัดที่เป็นอันดับแรกอันนี้เป็นสิบเขตกรุงเทพนะฮะ
แต่ถ้าดูของ ทั่วประเทศก่อนเนี่ย กรุงเทพมหานคร ตัวเลขของหกพฤษภาคมเนี่ยผู้ ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดร้อยสามสิบเก้านะฮะนี่ไง
ค่ะ นี่วันเดียวนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า แต่ถ้าหนึ่งเมษายนมาถึงวันนี้เฉพาะกรุงเทพเนี่ย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นของกรุงเทพอย่างเดียวหมื่นหก โอ้ สบคบอกว่าถ้าสามารถคุมกรุงเทพได้
ค่ะ คุมปริมณฑลพื้นที่พื้นที่สีแดงเข้มข้นหกจังหวัดในตอนนี้ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าเราก็จะสามารถคุมโควิด สิบเก้า ได้ นะครับ อ่า
ในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเขตต่างๆของกรุงเทพเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นนะครับ สิบเขตของกรุงเทพนะครับนี่ฮะ ห้วยขวางนะครับ หรือว่าดินแดงบางเขนวัฒนาจตุจักรลาดพร้าวตัวเลขเป็นแบบนี้นะครับสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในช่วงเวลนี่ไงคะ ค่ะานี้
คือคลองเตยนะครับมีชุมชนบ่อนไก่ในเขตปฐุมวัน มีชุมชนบ้านขิงที่เขตบางแค
โดยเฉพาะชุมชนบ้านขิงนะครับทุกผู้ชมครับมีประชาชนอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนตรวจคัดกรองเชิงรุกกันเนี่ยนะครับ
จากห้างสรรพสินค้า แล้วถ้าปล่อยรถเมย์ด้วยนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องกันไปไปถึงชุมชน
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของชุมชนในกรุงเทพที่ต้องเร่งดำเนินการ

แน่นอนว่าคลัสเตอร์ใหญ่ณขณะนี้ในกรุงเทพ

ชุมชนคลองเตยนี่ทางกรทมลงพื้นที่ไป
แล้วกำลังไล่ในการดำเนินการกันอยู่นะครับ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยทำควบคู่กันไปสองขา
ขาหนึ่งเนี่ยก็คือลงพื้นที่ตรวจเชิงลุกเพื่อนำผู้ป่วยเนี่ยนะคะ

อีกขาหนึ่งก็คือลงพื้นที่เร่งฉีดวัคซีนนะคะ
เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องชาวคลองเตยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะก็จะมีพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยเนี่ยบางส่วนก็ยังอยู่ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือความช่วยเหลือเรื่องของอาหาร
สิ่งของของใช้จำเป็นต่างนะคะ
ภาคส่วนต่างก็ส่งค่ะทยอยส่งทานน้ำใจสิ่งของต่างไปให้
โดยเฉพาะมูลนิธิดวงประทีพนะคะ
นี่ค่ะนี่คือสิ่งของนะคะที่เอาลงไปให้กับพี่น้องชุมชนคลองเตยนะคะ
ก็คุณครูประทีพอึ้งทรงธรรมนะฮะ
ครูประทีพอึ้งทรงธรรมฮาตะซึ่งทำงานในพื้นที่มานานดูแลพื้นที่ชุมชนคลองเตยมานาน
ครูประทีพเนี่ยลงไปช่วยเหลือชาวชุมชนคลองเตยคือชุมชนคลองเตยเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบชุมชนได้
ใช่ มีประชาชนอยู่ประมาณ แปดหมื่น คนนะครับแล้วพบกลุ่มก้อนการติดเชื้ออยู่ในที่นี่
คุณไปต่อคือไปฉีดวัคซีน คนที่ติดออกไปรักษาแต่คนที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ารอการตรวจนะ
หรือว่ามีคนที่เขาติดแล้วแล้วตัวเองยังไม่ได้ติดหรอก
แต่ก็ยังต้องกักตัวเนี่ยคืออยู่ในชุมชนหมดเลย

เป็นพื้นที่ชุมชนแออัดอยู่กันอย่างแออัด

คือบางซอยเนี่ยเดินไปยังแทบจะสวนกันไม่ได้อะ
คนที่ติดอยู่ด้านในออกมาไม่ได้เนี่ยเนี่ยฮะ
ข้าวสารอาหารแห้งข้าวของเครื่องใช้ต่าง

ซึ่งครูประทีพเนี่ยตอนนี้ทำงานตรงนี้อยู่

เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในคลองเตยที่อยู่ด้านในด้วย
คุณภาคภูมิพอเห็นว่ามูลนิธิเนี่ย
คือเอาสิ่งของไปให้กับคนที่เขายากลำบากแบบนี้นะคะ
หลายคนมาร่วมนะคะร่วมแรงร่วมใจ

แล้วมูลนิธิเนี่ยก็ลงพื้นที่นะคะ
เอาสิ่งของเข้าของเครื่องใช้ต่างนี่แหละค่ะ
ไปให้กับพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็ไปที่มูลนิธิดวงประทีปเช่นเดียวกันนะคะ
ปรากฏว่าเราไปสำรวจบรรยากาศนะคะ
ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางไปที่มูลนิธิ
นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง
ข้าวกล่องก็มีข้าวสารอาหารแห้งก็มีนะคะชุดกันฝนก็มี
เพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิหรือว่านักข่าวก็ดีลงพื้นที่

ก็จะมีประชาชนบางส่วนที่ก็เข้าใจ
การทำงานก็เอาชุดกันฝนไปมอบให้ด้วย
ครูประทีบบอกว่าลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวคลองเตย
มายี่สิบกว่าวันแล้วนะครับตั้งแต่ระบาดกันตั้งแต่เมษายน
ทำงานเชิงรุกในพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
ต้องการหยุดการแพร่เชื้อในชุมชนให้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้ใครที่ติดก็แยกออกมา
ในคลองเตยเนี่ยมีศูนย์พักคอยอยู่ค่ะศูนย์พักคอยอยู่ที่วัดสะพานนะครับ
ใครที่พบว่าติดเชื้อแล้วรอรถพยาบาลนะครับ
ก็จะไปอยู่ที่ศูนย์พักคอยนะครับ
แต่บางทีรถยังไม่มารับก็ต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับ
ปัญหาคือมีเด็กในชุมชนติดเชื้ออยู่หลายคน
บางคนครอบครัวพ่อแม่ติด ลูกยังไม่ได้ตรวจ
ทีนี้ก็ลำบากอีกนะครับ
หรือว่าบางคนก็ต้องรอการไปตรวจเชิงลุก
หรือว่ารอการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเลยต้องลงไปช่วยเหลือ
การทำงานตอนนี้ มูลนิธิมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยชีวิตนะครับ
ครูประทีบบอกลงพื้นที่เข้าไปในชุมชนทุกวันนะครับ
คือครูประทีบบอกว่าถามว่าเอาแล้วไม่กลัวเหรอ
เข้าไปเนี่ยเสี่ยงไหม เสี่ยง
ครูประทีบบอกมันก็เสี่ยงนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดว่าไม่อันตรายก็รู้แหละว่ามันอันตราย
แต่ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ
ใช่คือแต่ว่าการที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เนี่ยนะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมเขาก็มีการป้องกันอย่างดีนะคะ
ไม่ใช่ว่าเออจะไปตัวเปล่าเล่าเปลือยเห็นไหมคะ
ใส่ชุดกันฝนแบบนี้ไปนะคะรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องทำ
คุณประทีบบอกว่าแหมจะปล่อยให้พี่น้องชาวชุมชนคลองเตย
เขาอยู่กันแบบคือรอความช่วยเหลือเนี่ย
เขาก็ทำใจไม่ได้ที่จะเห็นภาพนั้นนะคะ
แน่นอนว่าก็ต้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ
เอาข้าวสารอาหารแห้งเอาสิ่งของลงไป

คือตอนนี้สิ่งที่ยังขาดแคลนนะครับครูประทีบบอกนะครับ
จากสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่าง
ที่ต้องการมากคือเครื่องวัดออกซิเจนในปอด
เพื่อกระจายให้แต่ละชุมชนได้เอาไปใช้
และขอเครื่องช่วยหายใจเพื่อเอาไปไว้ที่วัดสะพาน
ที่เป็นจุดพักคอยส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
เราอยากได้ไอ้เครื่องไอ้ไอ้นั่นนะคะ วัด วัดออกซิเจนในในปอดเนี่ยมานะคะ ว่าว่าเนี่ยออกซิเจนในปอดตรงนี้ต้องคุณต้องรับนะเพราะว่าเขาขนาดนี้แล้วอยากให้กระจายให้แต่ผู้นำแต่ละชุมชนชุมชนมีไว้
แล้วก็มีเครื่องมีขอเครื่องช่วยหายใจกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนให้กับวัดสะพานสักเครื่องหนึ่ง ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลย
เป็นเงินบ้างก็จะดีเพราะว่าเราต้องใช้แรงงาน
แล้วเพราะว่าคนเหล่านี้เขาก็มาช่วยได้ใจแต่เขาก็ต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแลค่ะ
ก็เป็นปัจจัยบ้างก็ดีค่ะนอกจากสิ่งของก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก
เวลาไว้วันละวันละสองชั่วโมงลงวันละสองชั่วโมงลง
ก็ผิดชุมชน หลายหลัก แต่ละที่แต่ละที่เพื่อให้เขาเห็นว่า
ครูประทีพยังลงเลยอะครูประทีพก็ไม่ใช่อายุน้อยแล้วนะ
ใกล้เจ็ดสิบแล้วนะยังลงเลยขับรถส่งอาหาร
เขาไม่ได้เป็นแต่พอรู้มาจากคลองเตยไม่ให้ส่งโอ้โห
เราก็เลยต้องช่วยตรงนี้อีกเราก็อยากจะวิงวอนขอร้องอะค่ะว่า
อย่าให้ความกลัวเนี่ย มาซ้ำเติม ปัญหาให้มันหนักไปกว่านี้
นี่ค่ะครูประทีพนี้ท่านลงพื้นที่ไปด้วยใจนะ
อายุท่านก็เยอะแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
วันนี้หกสิบเก้าแล้วฮะอายุหกสิบเก้าแล้ว
อย่างที่ท่านบอกไปนะคะนอกจากว่าข้าวของเครื่องใช้
เครื่องวัดออกซิเจนในปอดเนี่ย
สำคัญที่สุดเพราะว่าชีวิตคนเราอยู่ได้
ด้วยการหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเนี่ยนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูภาพใหญ่ของชุมชนคลองเตย

นี้จะมีคือเป็นชุมชนเล็กชุมชนน้อยอยู่ในนี้นะคะ
ประมาณสี่สิบเอ็ดชุมชนด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าไปดู

มีอยู่สามชุมชนนะคะที่ยังมีคนติดเชื้อไม่ได้ออกจากบ้าน
นั่นก็คือชุมชนใหม่พัฒนาชุมชนเจ็ดสิบไร่
ชุมชนคลองเตยล็อกสี่ห้าหกนะคะ

อยากให้เร่งเอาคนป่วยแยกออกจากชุมชนตอนนี้ให้เร็วที่สุด
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะติดกันเดี๋ยวจะลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ครูประทีพยังบอกอีกว่าเมื่อคืนเนี่ยหลังจากที่ไทยรัฐทีวีนะฮะ
มีการออกอากาศสะท้อนปัญหาไปนะคะ
ว่าชาวชุมชนคลองเตยต้องการอะไรบ้าง
แน่นอนนะคะว่ามีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมบริจาคสิ่งของจำนวนมากนะคะ
สำหรับความลำบากแล้วก็ความเดือดร้อนของชาวชุมชนคลองเตยในสถานการณ์
เช่นนี้นะคะคุณผู้ชม ไทยรัฐทีวีก็ได้ร่วมกับมูลนิธิดวงประทีป
ให้การช่วยเหลือชาวชุมชนนะคะพบว่า
สิ่งที่ชาวชุมชนต้องการในช่วงนี้ก็คือมีข้าวสารอาหารแห้งต่าง
นำไปประกอบอาหารประทังชีวิตในแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เค็ม
น้ำพริกปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันน้ำปลา
งปรุงรสต่างรวมทั้งของสดก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ
หนึ่งในผู้ร่วมบริจาคบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
เมื่อคืนหลังจากที่ดูข่าวของไทยรัฐทีวีว่ามูลนิธิของครูประทีพเนี่ย
ต้องการความช่วยเหลือวันนี้ค่ะโอ้โหน้ำใจพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ
วันนี้ตนเองก็เลยขับรถมาจากบางเขนเพื่อนำอาหารแล้วก็มะม่วง
ให้กับมูลนิธิเพื่อให้มูลนิธิเอาสิ่งของพวกนี้
ไปส่งต่อให้กับพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยนะคะ
เห็นอกเห็นใจกันนะครับแต่ว่าทุกคนเราก็ต้องป้องกัน
ทุกคนเราต้องรู้จักระวังทุกย่างก้าวที่เราทำกิจกรรมนะครับ
รวบรวมกำลังใจจากทุกภาคส่วนมากระจายความช่วยเหลือตรงนี้
จากศูนย์กลางตรงนี้ให้ไปทั่วถึงนะครับ
ขนาดเราเราเพิ่งมาครั้งแรกเราก็รู้ว่าเออมาถึงตรงนี้มันใกล้มากกับชุมชนครับ

นี่เป็นจุดที่เอาของมาส่งมอบให้กับมูลนิธิเนี่ย
จะไม่ได้เข้าไปด้านในนะฮะครูประทีบบอกนะครับ
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับแล้วก็เข้าไปด้านในอีกทีนึง
แต่ถ้าท่านอยากที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยนะครับ
หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็แล้วแต่ผ่านทางมูลนิธิดวงประทีปของครูประทีพนะครับ
หมายเลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอนะครับธนาคารกสิกรไทย
ไทยรัฐทีวีเราก็ขอร่วมเป็นสื่อกลางให้คนไทยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้จุดใหญ่คือคลัสเตอร์คลองเตยที่ต้องช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ
สำหรับชุมชนใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพที่ตอนนี้ต้องจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ
จะเป็นสิ่งของก็ส่งไปตามที่อยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
หรือว่าจะอยู่ใกล้จะเอาไปให้เนี่ยท่านโทรไปถามก่อนก็ได้หมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ
วันนี้เราไปดูบรรยากาศที่วัดสะพานวัดสะพานเนี่ยเป็นศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าของเขตคลองเตยเขา ค่ะ
ของพื้นที่ชุมชนคลองเตยนะครับ มีรถไปตรวจบริการเคลื่อนที่มาตรวจเชิงรุกให้กับชาวชุมชนคลองเตยด้วย
แถวรอบวัดจะมีอยู่ยี่สิบสามชุมชน ใครที่ไม่มีเชื้อไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า ไปฉีดวัคซีนต่อ
แต่หลายท่านบอกยังกังวลเรื่องฉีดวัคซีนคือฉีดเถอะฮะ ฉีดดีกว่า
คือจะยี่ห้อไหนเนี่ยตอนนี้ถ้ามีมาเนี่ยผมยื่นแขนขอฉีดเลยนะ
เพราะว่ามีท่านอดีตรัฐมนตรีท่านสุวิทย์เมสินทรีย์ ท่านบอกเปรียบเทียบเอาง่ายๆนะ
ถ้ากลัวเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าจะมีจะพ้งจะแพ้หรือเปล่าจะมีอาการข้างเคียงหรือจะเสียชีวิตหรือเปล่า
เอาแค่ถ้าเป็นอาการข้างเคียงต่างเนี่ย ล้านหนึ่งเนี่ยเจอสี่คน
โอกาสก็เหมือนกับเราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

แต่ถ้าไม่ฉีดนะคุณลสลินท่านผู้ชม
แล้วติดเชื้อติดเชื้อแบบติดติดโดยทั่วไปจะติดมากติดน้อยติดหนักติดเบาก็แล้ว
แต่ เหมือนกับถูกลอตเตอรี่กินอะ ถูกหวยกินอะ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่คลองเตยเนี่ย
ล็อกหนึ่งถึงสามนะครับอยู่ติดกับชุมชนเจ็ดสิบไร่ นี่ฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปกับเจ้าหน้าที่นะครับไปกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บางคนยังไม่ได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
คิวตรวจก็ต้องรอก่อนนะครับ เราก็สอบถามกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกต
เรื่องบัตรคิวในการฉีดวัคซีนของชาวชุมชน

คือบางคนเขาบอกว่านี่มีโคต้าอะไรแบบนี้

บางคนยังไม่ได้ตรวจเอ๊ะทำไมบางคนได้ไปตรวจนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานเขตคลองเตยนะครับ
ยืนยันว่าบัตรคิวต่างเนี่ยอย่างนางสาวเกื้อกูลแป้นจันทร์อายุ สี่สิบห้า

ยืนยันว่าชุมชนไม่มีการล็อกคิวการตรวจหรือว่าฉีดวัคซีนนะฮะ ค่ะ
ไม่มีคนนอกชุมชนมาแย่งใช้สิทธิ์ด้วย
กฎของชุมชนคือไม่แบ่งเกณฑ์การรับบัตรคิว
เพราะในแต่ละวันทางเขตจะให้บัตรคิวมาเนี่ย
คือให้กับกรรมการชุมชนเนี่ยให้ตอนหนึ่งทุ่ม
กรรมการชุมชนก็จะประกาศเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ในชุมชนของตัวเองทันที
ว่ามีบัตรคิวมาแล้วนะใครต้องการจะไปตรวจเชิงรุก
หรือไปฉีดวัคซีนเนี่ยตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้ติดเนี่ย
ให้มารับบัตรคิวก็ได้มาเนี่ยวัคซีนสามร้อยคิว
ไปตรวจเชิงลุกสามร้อยคิวสำหรับกรรมการท่านนี้นะ

คุยกับเรานะแต่ว่าเขาก็แยกกระจายทุกชุมชน

แต่ยอมรับว่ามันมีอุปสรรคนะอุปสรรคก็คือ
ไม่ค่อยมีใครอยากไปฉีดวัคซีน
นี่ไงเป็นประเด็นปัญหานะคะ บางคนก็ไม่ไปตรวจ บางคนกลัวแพ้ด้วยวัคซีนเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ ฉีดวัคซีนก็กลัวแพ้ ไปตรวจก็กลัวเจออะไรประมาณอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้น
การของชุมชนคลองเตยเนี่ยเขาต้องเดินเดินแล้วก็ทำความเข้าใจ

ว่าไปตรวจเถอะนะหรือตรวจแล้วก็เอาไปฉีดเถอะ

ก็คือแบบทุกคนเท่ากันเท่าเทียมกันแบบ
ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดทั้งสิ้นอย่างเช่นเคสเมื่อเช้าอย่างนี้
เคสเมื่อเช้าเพิ่งมาล่าสุดเลยบอกว่า
หนูมีน้ำมูกแน่นอกอะไรอย่างนี้ในความรู้สึกว่า
ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นไข้ธรรมดา
ทีมงานก็ส่งทีมงานเข้าไปทีมงานบอกว่า
ไม่ใช่แล้วก็อาจจะหนักหน่วงอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องรีบรีบประสานงานให้มาให้มาโดยด่วน
คนนอกมาเอาไปฉีดก็ได้มันไม่มีอะ
ไม่ไม่มีไม่มีตรงนี้นะกับล็อกหนึ่งสองสามนะ
แต่กับที่อื่นไม่รู้อะค่ะไม่ทราบเหมือนกัน
วันนี้ทางชุมชนเนี่ยไปส่งข้าวส่งอาหารตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับ
เหมือนกับทุกวันค่ะนะครับระหว่างที่เข้าไปเนี่ย
แล้วก็ขอตามเข้าไปด้วยนะฮะเป็นพื้นที่ที่เราไปกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วในพื้นที่มีการตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องของการ ตรวจแล้วก็ฆ่าเชื้อพื้นที่ต่างนะครับ
ชาวชุมชนคนหนึ่งนะครับ บอกว่าคนในบ้านเนี่ย
อย่างบ้านหนึ่งที่เราไปเจอเนี่ย เขาอยู่ระหว่างการกักตัววันที่เก้า
หลังไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามมาแล้วสิบวันก่อน
ที่โรงพยาบาลสนามแล้วนะครับอีกหลายคนบอกว่าเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังรอบบ้านเขาเลยนะรอบตัวเขาเลยนะ ทำให้ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงถึงขั้นไม่กล้าเปิดบ้านออกมาซื้อของก็มี
จะคุยกับใครก็หวาดระแวงกันบางกลุ่มเนี่ย
แม้จะกลัวแต่บอกถ้าไม่ออกไปทำงานมันก็ไม่มีเงินประทังชีวิตอีก

มันก็ต้องไปกันแต่ก็จะพยายามเซฟตัวเองให้ดีที่สุด
ใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลหรือว่าทำความสะอาด
ล้างมือล้างไม้นะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
โควิดถัดผมไปสามหลังก็ว่านี่ผมจะรอให้เขาไปส่งขอใบกรรมการให้เขามาแจ้ง
โควิดเนี่ยถัดผมไปสามหลัง ก็ว่านี่ผม
จะรอให้เขาไปส่งขอใบกรรมการให้เขามาแจกว่าจะ
ไปตรวจดูครับพี่ แล้ว เขาให้กักตัวคุณลุงคิดไหมถ้ากักตัวแล้วจะเอาอะไรกินเงินมันก็ แย่
ครับตรงนี้แย่ จะจะจะกักตัวตามที่เขาบอกไหมหรือว่า ถ้าถ้าถ้า

เราเป็นเราก็ต้องยอมตามที่เขา

ตอนนี้ผมอายุหกสิบสองแล้วพี่
เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับอายุมากเราไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอาแล้วครับ
ก็ใจใจว่าใจก็อยากจะทำ

เพราะอยู่ในที่ชุมชนแออัดด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลัว
ผมอยู่ที่นี่มาหกสิบสองปีพี่ตั้งแต่เล็กจนโต ก็มีความรู้สึกว่ากลัว

นี่แหละคือตัวอย่างที่ทางกรรมการชุมชนบอกโอ้โหต้องทำความเข้าใจเยอะเลย
คุณยายบอกกลัวกลัวฉีดวัคซีนนะ
คือจะขออยู่ที่บ้านนี่แหละคือไม่ออกไปไหนก็ได้อยู่ในบ้านนี่แหละ
แต่ไม่ทำอะไรทั้งนั้น โชคฉีดแล้วไม่ฉีด

กลัวเหรอ

ไม่ได้เปลี่ยน
โรคประจำตัวไม่ใช่ อ๋อ
เส้นเลือดสมองตีบเบาหวาน
เลือกที่จะไม่ฉีดดีกว่าเนอะ ไม่ฉีด
ฉีดแน่ๆ เผื่อจะเอาแต่ฉีดไม่เอา

ไม่กลัว ดวงเราจริงเราอยู่ในบ้านจะตายให้ตายไปในบ้าน

คือคุณยายอาจจะกังวลเพราะว่ามีโรคประจำตัว

แต่คุณยายลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน

อายุเท่านี้มีโรคประจำตัวแบบนี้แบบนี้

ไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรก็มาระวังตัวเองอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับคนในชุมชน

หลายคนเห็นแล้วก็บอกรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ

สถานที่กักตัวสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงของชุมชนคลองเตย
ลักษณะคือเหมือนเอาพลาสติกไปกั้น

คนที่เข้าไปใช้บริการแล้วบอกว่า

แล้วพอมีจิตอาสาลงพื้นที่อยากจะไปช่วยเหลือปรากฏว่า คนข้างในซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่
บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอระบบรอระเบียบรอนายก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายไหนนะคะ
อันนี้ตามที่เขาเขียนเอาไว้ในโพสต์นะตามที่ผู้โพสต์เขาเขียนเอาไว้
มีข้อความที่คนโพสต์เขาโพสต์เอาไว้ไหมเราจะได้เห็นว่านี่เขาโพสต์ด้วยข้อความแบบนี้จริง
ใช่นะนี่แหละค่ะต้นเรื่องเลยนะคะจากโพสต์ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ดิฉันพูดเองนะคะ
คนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาอธิบายแบบนี้นะคะ เอาล่ะหลังจากที่ปรากฏมาเป็นข่าวแบบนี้ ครับ
หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมศูนย์เด็กเล็กที่มีการบอกว่า
เอาไว้เป็นที่กักตัวสำหรับคนที่ป่วยติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะเจ้าของโพสต์นะคะได้มีการโพสต์ภาพล่าสุดค่ะ
ตอนนี้ศูนย์เด็กเล็กที่ว่ามีการจัดการที่ดีขึ้นส่งออกผู้ป่วยไปเกือบหมด
ไม่มีการค้างคืนให้ส่งออกวันต่อวันแล้วก็มีการฆ่าเชื้อเป็นระยะด้วยนะคะ
ตอนนี้มีการปรับศูนย์เด็กเล็กทั้งแปดแห่งของชุมชนคลองเตยให้เป็นจุดรองรับผู้ป่วย
รอการจัดส่งไปที่โรงพยาบาลสนามวัดสะพานคลองเตยเพื่อลดความแออัดนะคะ
จากสถานที่ใหม่มีการใช้พลาสติกมาคลุมปิดทางเข้าออกไว้เช่นเดิม
แต่ว่าเห็นไหมคะว่าดูลักษณะคืออากาศค่อนข้างที่จะถ่ายเทมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ผู้ป่วยตรงนี้ลดน้อยลงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี
เป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้ากลุ่มสีเหลือง

แต่ว่าไม่รุนแรงแล้วก็เหนื่อยหอบหายใจเร็วนะคะ
เป็นโรงพยาบาลสนามแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาล
จุดนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ ห้าพันสองร้อย เตียงนะคะ
โดยจะใช้อาคารหนึ่งอาคารสองอย่างละ สองพัน

เตียงมาจากไหนก็คืออาคารสามนะคะ
อาคารสามภายในเนี่ยจะมีการตั้งเต็นท์ห้องความดันลบนะคะ
มีเครื่องช่วยหายใจรองรับได้ หนึ่งพันสองร้อย เตียง
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะบอกว่า

จะช่วยลดภาระของโรงพยาบาลรัฐและก็เอกชนของกรุงเทพและปริมณฑล
เพื่อให้เป็นที่รองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองมีอาการหนักได้มากขึ้นด้วยนะคะ
หลังจากนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็จะเข้าไปจัดการพื้นที่ทั้งระบบระบายอากาศ
ระบบระบายน้ำระบบบำบัดน้ำเสียระบบกล้องวงจรปิด
ให้ได้มาตรฐานร่วมกับภาคเอกชนอื่นด้วย
รวมถึงมีการติดตั้งอินเตอร์เน็ตต่อไปค่ะ

นี่ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ต้องตรวจคัดกรองเชิงลุกกันนะครับ
เพราะว่าที่ตลาดสดห้วยขวางเนี่ยไปพบผู้ที่เป็นลูกค้าแล้วมาซื้อของ
แล้วติดโควิดสิบเก้านะครับแล้วก็มีแรงงานตลาดด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยสี่คนวันนี้มีการตรวจนะครับตรวจไปสามร้อยคนนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตรวจวันแรกนะครับผู้มีรายชื่อส่วนใหญ่ก็ถูกคัดกรองจาก
คณะกรรมการตลาดสดห้วยขวางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
มีแรงงานต่างชาตินะครับในตลาดเนี่ยนายจ้างวันนี้ก็พามาขอตรวจ
แต่ยังไม่ได้คิวตรวจนะครับเดี๋ยวจะตรวจสองวันนะครับ
วันแรกคือวันนี้ตรวจไปสามร้อย อีกวันหนึ่งจะตรวจแปดพฤษภาคม
อีกสามร้อยคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยคาดว่ามีทั้งผู้ค้าแล้วก็แรงงานต่างๆประมาณหกร้อยคนนะครับ
ผู้ที่อยู่ที่ตลาดสดห้วยขวางหรือว่าชาวบ้านในระแวกพื้นที่เลยบอกว่า
อยากจะให้ขยายการตรวจให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม

เอาให้ครอบคลุมหน่อยนี่นะฮะ